ได้ยินชื่อเมนูอาหารไก่อบโอ่ง อันนี้รู้จักกันอยู่แล้ว ค่ะ
หลายท่านคงเคยทานด้วย แต่วันนี้มีภาพปรากฏอยู่นะ ค่ะ
คุณเขียนมาสอน ว่าไม่ใช่แค่ไก่แล้วใช่ไหมคะ
ที่จะอยู่ในโอ่งได้ ค่ะ พระอบโอ่งเอา ยุ่งแล้วสิทีนี้
ตามมาซึ่งคำถามมากมายว่าเอ๊ะตกลงเหมาะไม่เหมาะอย่างไร
ขออนุญาตปิดหน้าปิดตากันไว้นะฮะ โอ่งทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เก้าใบ
ที่เหลือเป็นชาวบ้านสองใบเป็นพระ อ่า ค่ะ
เท่ากับมีพระสองรูปนะฮะแล้วจะมีคนยืนทำพิธีกันอยู่
ลักษณะเหมือนกับ อาบน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์น้ำว่าน
ค่ะคือคนที่เห็นภาพนี้ตอนแรกสงสัยว่าเป็นพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า
ถ้ามันเป็นพิธีกรรมที่ไม่เหมาะสมมันก็ได้เหรอ
เป็นพระจะมาทำพิธีกรรมอะไรแบบนี้ ทำคุณสงคุณสัยเวทมนต์อะไรหรือเปล่า
พนมมือด้วยนี่เพจเฟซบุ๊กเท้าศรีสุวรรณพิรมพักดี
ลงภาพนี้เอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้บอก
อบโอ่งไม่ได้มีแค่ไก่อีกต่อไป นี่เห็นไหม คนก็สงสัยกันใหญ่นะ
ว่าเออมันคือพิธีอะไรและที่สำคัญก็คือพระสองรูปนี้เนี่ย
ท่านเหมาะหรือเปล่าทำแบบนี้มันกิจของสงฆ์เหรอท่านผู้ชมครับ
เราก็ตามหาจนเจอนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
อ่าเป็นภาพนิ่งนะฮะนี่เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ
จะเห็นมีพระอยู่ด้วยเห็นไหมอ่ายืนอยู่ด้านนอกเห็นไหมฮะ
อ่าแล้วก็ในโอ่งเนี่ยสองใบเนี่ยสองโอ่งจะมีพระอยู่โอ่งละใบนะฮะ
ไปเจอพระรูปหนึ่งนี่ฮะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านเป็นเจ้าวาดวัดบ้านนาโพนะ
แต่มารับกิจนิมนต์อยู่ที่วัดท่าสแบง วัดท่าสแบงอยู่อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด
พระอธิการวัญชัยขนานแข็ง เพราะว่าในภาพเนี่ยเห็นหน้าชัดเจนไง
ที่ร้อยเอ็ดเขาก็จำกันได้นี่เห็นไหมฮะท่านพระอธิการวัญชัย
เราก็ไปถามว่าหลวงพ่อ ใช่หลวงพ่อหรือเปล่า ค่ะ ที่อยู่ในโอ่งอะเหรอคะ?
พระอบโอ่งอะ หลวงพ่อบอกใช่อัตมาเอง อืม
แต่นี่มันภาพเก่านะตั้งแต่นู้นอะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามอะ ค่ะ
สิบสองปีมาแล้ว ไม่รู้ตอนนี้ภาพมันเผยแพร่มาได้ยังไง
ส่วนเหตุผลที่ลงไปในโอ่งเนี่ยไปแช่น้ำอยู่ในโอ่งเนี่ย
ตอนนั้นพระอธิการวัญชัยท่านบอกว่าท่านป่วยท่านอาภาษณ์เป็นโรคอ้วน
แล้วปวดตามข้อเข่าด้วย ก็เลยใช้วิธีแช่น้ำสมุนไพร
ซึ่งตอนนั้นวัดท่าสแบงเนี่ยแหละเขามีหมอยาสมุนไพร
ซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วเขาต้มยาสมุนไพร
อ่าแล้วก็เอาใส่โอ่ง แล้วให้คนที่ป่วย ค่ะ
พวกข้อเข่า โรคอ้วนพวกนี้ลงไปแช่
สมุนไพรก็มีหลายอย่างหลายชนิด ต้มรักษาโรคเกี่ยวกับเส้นเอ็นต่าง
และทำให้สุขภาพดี ระหว่างแช่สมุนไพรก็สวดมนต์ไปด้วย
ก็เลยเห็นภาพเป็นพนมมือไง อืม อ่า แล้วจริงๆถ้าเป็นการแช่สมุนไพร
เพื่อรักษาโรคได้ไหมอะพี่อุ๋ย เดี๋ยวพระพยอมท่านจะตอบให้ อื
อ่าแต่ที่ท่านที่เจ้าวาดรูปนี้ท่านบอกเห็นเห็นพนมมือเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไปทำคุณสัยศัยศาสตร์อะไร คือถ้ามันไม่ใช่พิธีกรรมจริงจริง
มันเป็นแค่ รักษาโรค ลดความอ้วนอบ สมุนไพรอะไรแบบเนี้ยใช่ อืม
ท่านบอกแค่นี้เอง แล้วไม่ได้ตั้งใจเผยแพร่ภาพอะไรด้วย อืม ค่ะ
ตั้งแต่ปีห้าสาม ภาพหลุดมายังไงก็ไม่รู้
ซึ่งทำพิธีกรรมในครั้งนั้นไม่มีผู้หญิงเลยนะฮะมีแต่ชาวบ้านผู้ชายแล้วก็พระสองรูปนะฮะ
เนี่ยเอาสมุนไพรมาต้มมาเคี่ยวตักใส่โอ่งถามว่าทำไมต้องใส่โอ่ง
เพราะว่ามันจุน้ำได้มาก อ่าสามารถแช่ได้ทั้งตัว อืม ค่ะ
แล้วน้ำต้มเนี่ยมันจะอุ่นหน่อยมันก็เก็บความร้อนความอุ่นได้นานพอสมควร
พอหลังจากภาพนี้คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งแต่ครั้งนี้เป็นต้นมาเนี่ย
ไม่มีการทำพิธีแช่สมุนไพรแบบนี้อีกเลยนะ อืม
เพราะหมอยาสมุนไพรแกก็ตายไปแล้วด้วย ค่ะ
ไม่มีใครสืบต่อ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยใครเอาภาพมาเผยแพร่
แต่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ท่านบอกว่าท่านก็ ท่านก็ปลงอะ

การคอมเมนต์หรือว่าการเอาไปลงโซเชียลเนี่ยถ้าคุณรักพระพุทธศาสนาจริง
คุณต้อง ศึกษาให้ดีกว่านี้ไม่ใช่ว่า
มันมันก็ไปเฮโลสารพากันไปเรื่อย
อยากให้ไต่ตองคิดให้หนักกว่านี้
ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรนะ
ถ้าว่าไปแล้วก็เหมือนกับคนเท่าคนแก่โบราณนะนะ
ที่เวลารถล้มหรือว่าหกล้มตกบันไดอะไรอย่างนี้
หกล้มใช่ไหมเขาจะมีตั้งยาสมุนไพรนั่นแหละ
แล้วก็เอามาใส่ตุ่มแล้วก็เอาน้ำเย็นผสมให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสม

ปกติเราจะเอายาสมุนไพรมาโปะใช่ไหม
พันผ้าแล้วก็มาปิดมาโปะตรงที่มีปัญหา
แล้วอบสมุนไพรใช่ใช่ อบสมุนไพร ใช่ไหมแต่เมื่อปีห้าสามตรงตรงนี้เขาอาจจะไม่มีตู้อบสมุนไพร
ก็เลยเอาใส่โอ่งเลยได้ทั้งตัวประมาณอย่างนั้น
พระอีกรูปหนึ่งนะฮะที่ท่านก็มา อบสมุนไพรในโอ่งด้วยนะครับ
เนี่ยพระครูธรรมธรประกาศิษย์นะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดเกษมทรัพย์พัฒนาราม
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดท่านบอกว่าท่านเคยมาแช่สมุนไพรในโอ่ง
ที่วัดในภาพนั่นแหละตอนนั้นเป็นโรคหอบหืดภูมิแพ้
ท่านบอกว่าวัดสายป่าจะทำแบบนี้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีอบไอน้ำเป็นหลัก
แต่ตอนนั้นเขาก็ใช้โอ่งนะฮะ
ชาวบ้านท่าสแบง
บอกว่าคนที่เอาภาพไปเผยแพร่ตอนนี้นี่ไม่เหมาะสมเลยนะ
เหตุการณ์ในภาพเนี่ยมันนานแล้ว
เป็นสิบกว่าปีเขาทำเพื่อรักษาโรคกัน
ไม่ใช่แบบทำศัยศาสตร์ทำให้งมงายอะไรทั้งสิ้น
ทำเพื่อรักษาโรค แล้วพระที่มาทำเนี่ยคิดว่าไม่ผิดวินัยสงฆ์
เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือพระที่อาภาษณ์ท่านจะได้หายป่วย
ทีนี้ก็ต้องถาม พระพยอมดีกว่า ที่คุณมาสอนสงสัยหลายท่านก็อาจจะสงสัย ค่ะ ใช่
เหมาะไม่เหมาะผิดไม่ผิดยังไงนะฮะ
พระพยอมกัลยาโนนะครับท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับหลวงพ่อพยอมท่านบอกอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ต้องดูที่เจตนา ถ้าจะอาบัติก็ไม่ได้อาบัติ
แต่ก็เป็นลักษณะโลกะวัชชะ คือโลกติเตียนชาวบ้านที่เห็นอาจจะมองว่าไม่เหมาะได้ ค่ะ
แต่ต้องดูที่เจตนาถ้าเป็นการรักษาสุขภาพทำให้หายอาภาษณ์
ทำให้สุขภาพดีขึ้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะ
นี้ไม่เหมาะสมอย่างแน่นอน แต่ในพุทธกาลเนี่ย
พระพุทธเจ้าท่านเคยมีคำสั่งห้ามพระพิสุเอาไว้
ว่าห้ามไปจำพรรษาคือห้ามไปอยู่ ห้ามไปอาศัยใต้โคนต้นไม้นี่ไม่ได้ อืม
โพรงไม้ไม่ได้ในตุ่มอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้
จะไปนอนไปจำวัดอะไรอยู่ในนั้นไม่ได้ต้องมีที่ที่เหมาะสม
เพราะมันไม่ใช่สถานที่ที่พระควรอยู่แต่ถ้าบอกว่า
ลงไปอบสมุนไพรในโอ่งเพื่อรักษาโรคจริง ตรงนี้ท่านถือว่าก็
ก็ถือว่าเป็นเจตนาเพื่อรักษาอาการป่วย แต่ถ้ามีเจตนาอื่นก็ไม่เหมาะสม
มีแต่พระไปรดน้ำมนต์ในชาวบ้าน พระรดกันเอง
กันเอง ก็ไม่ค่อยมีทำแปลกๆ
ถ้าทำแปลกๆแล้วเรียกแขกได้
ยังมีเจตนาอย่างอื่น

ถ้าท่านจะทำกิจกรรมภาพอะไรแปลก

จะลงวิธีการลงตุ่มลงไห

ขออย่าให้มีภาพประจานออกมา
ชอบทำอะไรแผลงๆ

เขาพูดกันมาเป็นทำนองคล้องจองไว้

อย่าทำอะไรแปลกเรียก แขกเข้าวัด ครับ

เราทำไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้อะไรหรอก

อะไรที่เราเคยทำไว้ในอดีตอะพี่อุ๋ย
วันดีคืนดีมันมาโผล่ในโลกโซเชียลพี่อุ๋ยมีอะไรไหมคะ

ก็ภาพเหล่านั้นก็แชร์ได้เนอะไม่เป็นไร

แต่ใครมีภาพมิ้วสมัยซ่า